เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โหไทยแลนด์
วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมมาที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่มีความน่าสนใจ
และรับรองเลยว่าคุณผู้ชมจะต้องตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอน
ตอนนี้ใบตองพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่
หมู่บ้านปียมิตรอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ
จะน่าสนใจขนาดไหนเนี่ยตามไปดูกันเลย

มีพื้นที่ที่สลับซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจมาก

เคยใช้เป็นพื้นที่ในการต่อสู้ทางทหารมาแล้ว
และวันนี้นะคะใบตองก็อยู่กับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลนะคะ

พี่กู้เป็นหนึ่งทายาทของผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนั่นเอง
มาให้ข้อมูลกับเราเรื่องของอุโมงแห่งนี้ด้วยนะคะ

ครับตรงนี้เป็นจุดเขาเรียกจุดเตาเผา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

ครับเป็นที่ทำอาหารให้กับกองกำลังที่นี่

ครับเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้ฝ่าย

ก็คือกองกำลังของพักคอมมิวนิตมาลายา

ทำการต่อสู้กับรัฐบาลมาเลเซียในอดีต

ที่พิพิธภัณฑ์ใกล้ๆทางออกอุโมงค์นี่เองค่ะ
ปัจจุบันกองกำลังเหล่านี้
ได้วางปืนเลิกสู้รบ
หันมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยกันหมดแล้ว

กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อ

แล้วข้างในข้างในนี้ก็จะมี
เขาบอกว่ามีมีห้องแฝงห้องแฝงใต้ดิน
แล้วก็มีห้องอ่าห้องทำงานห้อง เล็กๆนะโอ้โห
แล้วก็มีที่หลับที่นอนที่นั่ง นะฮะ ค่ะ

ให้กับเขาเรียกว่ามวลชนของเขา

ว่าโลกใต้ดินในอุโมงแห่งนี้
จะเป็นเหมือนเมืองหรือบ้านหลังใหญ่

สำหรับทุกกิจกรรมของคนเลยล่ะค่ะ

ไม้เครื่องมือก็ไม่ค่อยมีอาศัยกำลังมือและกำลังใจล้วน
จนขุดอุโมงและทำห้องต่างได้ขนาดนี้
การได้มาเดินเที่ยวอุโมงปิยมิตรแห่งนี้
จึงได้ทั้งความตื่นเต้นและได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปในตัวด้วยค่ะ
โอ้โหถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมถึงทางออกแล้วค่ะ

พี่กู้มีความลึกลับซับซ้อนมากเลยค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเรายังมีความมหัศจรรย์อีกอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ
เราจะพาไปดูความยิ่งใหญ่อลังการอีกที่หนึ่ง
โอ้โหน่าสนใจมากไปกันเลยค่ะพี่กู้ไปค่ะ
เดี๋ยวเราเดินลงไปอีกนิดนึงนะครับ
เราก็จะ เห็นนะครับอยู่ ด้านล่างนี่เองนะครับ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ธรรมชาติทำไว้ให้นะครับ
โอ้โหใหญ่มากค่ะ
พี่ กู้ ถึงแล้วใช่ไหมคะ เรามาถึง แล้วนะครับใช่ครับอ่า

ต้นไม้ยักษ์ ใช่ต้นไม้ยักษ์นะครับ
หรือว่าที่ชุมชนเขามีเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าต้นไม้พันปี
ต้นไม้พันปีทำไมถึงเป็นต้นไม้พันปีอะคะ
ทีนี้โดยความเชื่อของชาวจีนนะ ค่ะ

แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งคือว่าต้นไม้กว่าจะโตขนาดนี้
ต้นไม้ต้นนี้อะคือจริงๆอะพันธุ์ของมันคือต้นไทร

โดยปกติแล้วต้นไสนี้เขาจะงอกจากข้างบนลงมา ค่ะ

กว่ามันจะโตประมาณ ยี่สิบแปด คนโอบ
ต้องใช้ระยะเวลาที่นานมาก

ที่ได้รับการจัดให้เป็นรุกขมรดกของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมี
ที่ได้ทำการสำรวจต้นไม้ขนาดใหญ่ทั่วประเทศ
ที่มีอายุกว่าหนึ่งร้อยปีขึ้นไป
และคัดเลือกให้เหลือ หกสิบห้า ต้น
ขนาดความสูงของต้นไม้พันปีต้นนี้สูงถึง สี่สิบ เมตรเลยล่ะค่ะ
มีความยิ่งใหญ่มากนะคะแล้วก็เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ
เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติรังสรรค์ความสวยงามออกมา
แล้วก็มีอายุเก่าแก่มากใหญ่มาก
วันนี้ใบตองรู้สึกคุ้มค่ามากเลยค่ะ
กับการเดินทางลงมาใต้สุดแดนสยามที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา
และความน่าทึ่งของคนที่นี่ในการขุดอุโมงค์ยาวเป็นกิโลกิโลด้วยเวลาเพียงสามเดือนแล้วยังได้ชมความอลังการของต้นไม้พันปีที่สูงใหญ่มากๆ
เมืองไทยยังมีอะไรน่าสนใจให้เราออกเดินทางค้นหาอีกเยอะแยะเลยล่ะค่ะ
คุณพี่กู้มากมากเลยนะคะวันนี้ไม่ต้องได้เห็นอะไรหลายหลายอย่างเลยค่ะ
ทั้งเรื่องของหมู่บ้านที่มันมีความน่าสนใจความน่าตื่นตาตื่นใจ
ที่ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถเข้ามาดูแบบรับรู้ได้เรื่องราวแบบนี้
ถ้าคุณผู้ชมไม่ลองแวะมาที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาแห่งนี้ค่ะ
โอ้โหไทยแลนด์